เพื่อนรอบข้างติดโควิดมากน้อยแค่ไหนแล้วฮะ
โอ้โหก็ได้ยินข่าวคนนู้นคนนี้นะคะรอบตัว

โดยเฉพาะสถานการณ์วันนี้มีการประชุมทีมใหญ่
สบค ท่านนายกรัฐมนตรีกำชับเลยนะ

ทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงนะ

เรื่องนี้เปิดเผยโดยนายธนกรวันบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กำชับเลย บอกพวกเราต้องสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชน
ท่านยืนยันว่าประเทศไทยมีระบบสาธารณสุขที่ดี
คนติดเชื้อโควิดสิบเก้าเข้าถึงการรักษาได้ดี
ถ้าเปรียบเทียบจำนวนผู้เสียชีวิตนะ
จะเห็นว่าประเทศไทยมีจำนวนน้อยกว่าประเทศที่มีจำนวนประชากรใกล้เคียงกัน
ส่วนการรักษาอัตราการครองเตียง ยาเวชภัณฑ์ยังมีเพียงพอต่อความต้องการครับ
ท่านสั่งให้ทุกหน่วยงานอำนวยความสะดวก
ดูแลประชาชนให้ได้รับบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึง
รวมทั้งติดตามการเบิกจ่ายค่ารักษาโควิด สิบเก้า
ให้ถูกต้องเหมาะสมไม่ซ้ำซ้อน
เพราะต้นทุนของแต่ละโรงพยาบาลไม่เท่ากัน
อันนี้ไม่รู้ว่าท่านได้ยินอะไรมาเหมือนกัน

ก็คือณเวลานี้เป็นต้นไปเนี่ยใครสีเขียว
คือป่วยสีเขียวที่ป่วยแบบอาการน้อยน้อยมาก

ให้รักษาตัวที่บ้านหรือที่ศูนย์พักคอย
ลดการใช้เตียงในโรงพยาบาล
เพื่อเอาไว้รองรับผู้ป่วยวิกฤตนะครับ

เพื่อรักษามาตรฐานและมาตรการการควบคุมโรค
มาเปิดเผยภายหลังการประชุมสบคบอกว่าที่ประชุมมีมติ
ปรับลดวงเงินประกันนักท่องเที่ยว

ต้องมีการวางเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ

ที่ห้าส่วนการตรวจครั้งแรกยังคงเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ เหมือนเดิม
ก่อนการประชุมสื่อมวลชนล้อมเลย ล้อมสัมภาษณ์นะจะเอาประเด็นส่งข่าวก่อนนะครับแต่ท่านเองเพิ่งมาทราบภายหลังบอกว่าคุณณรงค์เรืองศรีปลัดขออภัยฮะ รองปลัดกทมติดโควิด ติดโควิดปั๊บท่านผู้ว่าราชการกทมทำยังไงอะ อืม ค่ะ
ท่านกลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสิเพราะว่าเพิ่งจะนั่งรับประทานอาหาร
กับรองประหลัดกรทมมาเมื่อวันเสาร์นะฮะทำให้ผู้ว่ากรทมลุกเลยครับ
ทำเนียบรัฐบาลทันที ต้องบอกว่าณเวลานี้ผลการตรวจท่านเป็นลบนะ
ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับระบุว่าท่านก็ไม่รู้ว่า
รองประหลัดกรทมจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพราะถ้ารู้ก่อนเนี่ย
ท่านจะไม่มาประชุมวันนี้จะไม่มาประชุมร่วมกับ
นายกรัฐมนตรีและสบคชุดใหญ่อย่างไรก็ตาม
เอาล่ะมาดูภาพรวมวันนี้ตัวเลข ใครได้เห็นแล้วก็ตกใจทั้งนั้น
นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง รายครับ
มันก็จะเป็นสถิติใหม่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายหรือ ยี่สิบสอง คนใน หนึ่ง วัน
เนี่ยค่ะถ้าดูจากกราฟนี่วันนี้เป็นวันที่กราฟกระดกขึ้นสูง
ทั้งสองอย่างเลยนะคะ คือมันเงยหัวขึ้นนะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงจุดสูงสุดตามเขาเรียกอะไรตามลักษณะของกราฟ
แล้วจะตกลงเมื่อไหร่ อ่า ยังดูไม่ออกเลย ใช่ นะคะเนี่ยค่ะก็เอามาให้ดูกัน
วันนี้เป็นวันที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากจริง นะคะในส่วนของตัวเลข ฮะ